คือถึงแม้ว่า พระกาโตะเนี่ยเขาจะศึกแล้วใช่ไหม
แต่ว่าข้างหลังเราเนี่ยนรกก็แค่น้ำพริก
เดี๋ยวนะ ปกตินี่น้ำพริกนรก เป็นชื่อน้ำพริกไง
น้ำพริกนรก นรกแค่ชื่อน้ำพริก
ใช่ นี่แหละครับคือตอนนี้ต้องบอกว่า
สังคมเนี่ยแบ่งกันเป็นสองฝาก บางฝากบอกว่า
ไม่เป็นไรก็ให้อภัยดิชื่นชม

อ่าพูดแบบนั้น แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ค่ะ
ไอ้แบบนี้คุณจะไปเชิดไปชูไปชื่นชมเขา

นี่บางคนใช้คำว่าตักกะวิบัติเลยนะ
อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนะว่าไอ้กระแสแบบนี้

นั่นคือนายพงศกรหรืออดีตพระกาโตะครับ

แม้แต่ผู้ชายเองก็ไปขอถ่ายรูปเป็นที่ละลึก
โดยอดีตพระกาโตะก็แสดงความเป็นกันเองนะครับ
ก็มีโอบเอวใกล้ชิดในบรรดาแฟนคลับได้ถ่ายรูปแหละ

โบ้จริงคือชื่อเล่นจริงของเขา

มีแรมโบอีสานกับแรมโบปากใต้
อันนี้ก็น่าจะเป็นลัมโบ้ปากใต้แหละ

สรรเขื่อนกระทูลโอ้โหตอนนี้ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านรู้หรือเปล่าว่าว่าสรรเขื่อนนี้เขื่อนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
เป็นอะไรพี่เบิร์ต เขาบอกว่าเป็นสรรเขื่อนกาโตะ
โอ้โห กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันคึกคัก
ใช่ใช่นะฮะมีร้านอาหารมีที่พักบริเวณสรรเขื่อนมีคนเข้าไปชมนะครับ
เยอะแยะมากมายตอนนี้แล้วก็เป็นต้นน้ำของแม่น้ำตาปีด้วยนะ
มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดแล้วก็มองวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศา

และภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน

บอกคุณดูสิดูเขื่อนกระทูลจากนอกโลก
อันนี้คือถ่ายจากดาวเทียม

อ่านะแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากปมที่

เอาล่ะแต่ว่าการท่องเที่ยวดีก็ดีใจกับคนนครศรีธรรมราช
คนที่ขายของอยู่เขื่อนกระทูลด้วยก็แล้วกัน
เอาล่ะโลกมันมีสองด้าน

แม้หลายคนจะชื่นชมให้กำลังใจนะครับ
ให้โอกาสอดีตพระกาโตะก็ตาม
แต่ก็ต้องบอกว่าสังคมส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย
กับการชื่นชมเชิดชู อดีตพระที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มองว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ต่างจากการเห็นกงจักรเป็นดอกบัว

เรื่องภิกษุกับศรีกาบนสรรเขื่อนฮะ

ภิกษุกับสีกาบนสันเขื่อน
สังคมบอกว่ารับได้ไม่เป็นไรนะ
อายุยังน้อยโอกาสยังมี ให้อภัยนะ ผมอะ ยังวะเกินปุยมุยส่วนมากคนที่บอก
ให้อภัยนะผมอ่ะอื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
สนับสนุนคนชั่วหยุดเชิดชูคนจันไรเป็นเน็ตไอดอล

ใช่ครับ นี่ฮะเต็มเต็มเลยเนี่ยพี่หนุ่มชี้มาเฮ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือคำค่อนข้างแบบ
นี่นี่ยังมีอีกเห็นไหม คือขยายความ
ขยายความคุณผู้ชมลองอ่านดูหน้าจอนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นค่านิยมในสังคมเราทุกวันนี้
ราชิก สมสู่ ศรีกา ในสมณะผ้าเหลืองเครื่องแบบพระพุทธศาสนาสมสู่ สีกา โอ้ โห
ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียกลับเดินเชิดหน้าชูตา
เป็นที่นิยมชมชอบขอถ่ายรูป

นี่แหละฮะก็ต้องยอมรับนะว่าสังคมมีสองด้าน
มองสองมุมนะครับแบบนี้ก็มี
แล้วแบบที่ซองดูฮีกับพี่หนุ่มวันอยู่บำรุงพูดเนี่ย
ก็มีเหมือนกันค่ะนะฮะก็เปิดใจรับฟังแล้วกันนะครับ

ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เฉพาะวงการตำรวจ
ที่ต้องปฏิรูปวงการพระพุทธศาสนาด้วยเช่นเดียวกัน